เป็นนางแบบสาวเนี่ยเขาเล่าประสบการณ์สุด

กัญชัยกูก็ยังไม่ได้อ่านมาก่อนก็ฟังไปพร้อมๆกับที่กูจะเล่าเนี่ยแหละค่ะ

นางแบบสาวเขาเจอประสบการณ์สุดหลอนขนาดที่เข้าพักโรงแรมแห่งหนึ่ง

ห้องนี้แบบโหดมาก
หลับตาทีไรก็อำตลอดเวลาทั้งกอด ทั้งเล่นผ้าม่าน
ขึ้นลงลงนางว่าอย่างนั้นนะขึ้นลง
ทั้งที่ม่านเนี่ยอยู่ใต้แอร์แล้วก็เป็นกระจกไม่มีลมนะฮะ อย่างนี้อย่างนี้คือดึงขึ้นดึงลงอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนี้เอาขนมมาเล่นบ้างไม่ได้เจอคนเดียวนะ
น้องหนุ่มมาเล่นยังไง ก็ไม่รู้นะหนุ่มกูก็ไม่ได้ไปโดนผีหลอกกับเขานะก็คือนางก็บอกว่านางเป็นนางแบบ
แล้วนางก็ไปนอนกันสองคนนางไปทำงานที่บุรีรำน้องที่มานอนด้วยเนี่ยก็เจอ

เข้าใจไหมค่อยฟังไปหนุ่มค่อยฟังไป
ไม่ต้องรีบไปตายที่ไหนนะฟังนะหนุ่มนะ
แต่ด้วยความที่เราเนี่ยกินยาเลยขอโอกาสอีกแป๊บนึง

รอบสองเนี่ยลุกมาเลื่อนเตียงให้ติดกัน
เพราะกลัวเพราะเตียงเตียงมันจะ แยกเป็น สองเตียงอย่างนี้ ถูกต้องไหม นะครับ เออ เออเออเออเออเออเออเออ

เผื่อถ้าได้หลับดีเนี่ยจะทำบุญไปให้

พอโดนอำแรงขึ้นแรงขึ้น

ผีเนี่ยก็เป็นนางแบบสาวอะเธอ

ผีมานอนกอดนะทั้งตัวแล้วก็ลมหายใจลดต้นคอเลยเธอ
เรียกว่าโอ้โหน้องน้องเนี่ยเหนื่อย
พอหลุดมาได้ เอาแล้วนี่อะไรอะ

เออแล้วยังไงต่อ พี่หนูรู้เลยว่าโรงแรมอะไร

หนูไปนอนบ่อยโรงแรมนี้ในเครืออื่น

น้องก็เรียกเพิ่งจะหลุดมาได้ต่างคน

น้องโดนสองครั้งไม่กล้าบอกพี่เหมือนกัน
เลยตัดสินใจบอกเออโกยเถอะขอย้ายห้องเถอะ

แต่น้องโชคดีที่น้องนั่งเล่นโทรศัพท์ไม่นอนต่อแล้ว
คือเด็กที่เขากลัวเนี่ยเขาไม่กล้าเล่นโทรศัพท์ต่อแล้ว

ผีมาเล่นผ้าม่านหลอกอีกนะ

ไม่ใช่หมายถึงว่าหนูนอนโรงแรมนี้บ่อย

ไม่ปกติหนูจะไม่นอนห้องที่เป็นเลขนี้ทุกครั้งของโรงแรมนี้

ปกติเวลาไปทีมงานหนูจะรู้เลยว่าถ้าหยิบวางเลขเรียงมาเนี่ย

เพราะว่าบางทีจริงมันอาจจะด้วยเหตุการณ์หลายอย่าง

คือโหดมากครั้งที่สามนี่คือโหดมาก

แต่กลัวว่าทำไมแกล้งกันขนาดนี้วะ

คือไอ้ผ้าม่านอันนั้นน่ะเห็นไหม
นางดึงขึ้นดึงลงเถอะ ดึงขึ้นดึงลง
นี่นะ อ่า นั่นน่ะอย่างนั้น
การนอนตรงทางสามแพ่งเนี่ยวันนี้เชื่อแบบหมดใจ
ตอนแรกกลัวตอนนี้แม่งโกรธเพราะผีมันไม่ยอมหยุด

เอาเบลล่ากลับมาวางที่เดิมก่อน เบลล่าเบลล่าล่วงเลย
มาถึงกันประมาณตีสี่แต่ด้วยความที่เหนื่อยมากอะ

โอเคไม่เรื่องมากนอนไปปกตินั่นแหละนะ
แต่ก็เจอบ้างแต่ว่ารอบนี้รู้สึกหนักจริง
ตนโดนไปประมาณสองครั้งได้ยินเสียงผู้ชาย

นะจนนอนพลิกไปพลิกมา

แต่ด้วยความกลัวนอนนอนต่อไปก่อน

ได้ยินเสียงพี่ลุกขึ้นมาเอาเตียงชนกัน

การนอนทางสามแพ่งเนี่ย

แต่รถเมนอนโรงแรมอันนี้มาก็ไม่เคยเจอนะคะ
หมายถึงว่าแบบแต่แค่รู้สึกว่าไม่นอนไม่นอนห้องนี้

แล้วก็คือไปอยู่ตรงเหมือนกับเป็นทางโค้ง

แล้วก็ปรากฏว่าชั้นสองทั้งชั้น
คืออยู่ขึ้นไปถึงสองชั้นแล้วเขาคุณจำได้ป่ะ

เป็นห้องเหมือนเป็นห้องแถวขึ้นไปอะ
แล้วปรากฏว่าสุดท้ายต้องย้ายบ้านหนี

แล้วปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งแม่เขาดันไปฝันแล้วก็บอกว่า

ก็เลยไปอยู่กันหมดเลยตอนนั้นก็เจอกัน

ซึ่งซึ่งหลังจากที่เขาพูดหนูก็ขับรถไปดูคุณแม่

ใช่ป่ะเออฉันจำได้แล้วที่แม่เขาตายใช่ป่ะ
ไม่นะแม่ก็ตายแม่ก็ไม่ได้ตาย
เหมือนแม่จำไม่ได้ว่าแม่ตายหรือเปล่าแต่แต่บ้านหลังนั้นแหละ

ผีช่วยเนอะ

ที่สุดท้ายเขาออกต้องบอกว่าห้ามบอกว่า

ที่ต้องหลอกผีใช่ไหมที่ต้องหลอกผี

แล้วก็เอากระเป๋าค่อยเอาไปทีค่อยออกไปอย่างนี้

ไป ผีมันไม่ยอมให้ไปผีมันให้อยู่กับมัน

จริงแล้วก็เจอกันทุกวันเจอกันตลอดเจอจนแบบ

แจกงแจกันอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปนั่งตามหานะว่าเทปนี้มันคือเทป ยังดูได้อยู่
ไหมมูไนท์ตอนนี้มันยัง ดูได้อยู่ใช่ไหมได้ อยู่สุดท้าย เขาก็ขายได้โดยที่คนแบบแบ่งกันไปห้ามออกไปพร้อมกันเจ็ดคนห้าคนนะให้ออกไปคนละคนสองคนแล้วบอกว่าไปต่างประเทศ นะอย่างเงี้ย เออดูใน YouTube ดูในอะไร ได้ไหมได้อ ยู่ วันเดี๋ยววัน นี้ลูกออกไปก่อน เออไปต่างประเทศแล้วต้องบอกผีนะ ว่าไปเมืองนอกนะเดี๋ยวกลับ
มาเออฉันนึกออกแล้วฉันนึกออกแล้วแถวบ้านเธอ ต้องพูดเหมือนให้ได้ยินอะว่าเออเราจะทำอะไรอย่างเงี้ย อืม มูไนท์สนุกเนาะ จริง มูไนท์น่าทำ เรื่องอะไร มีอะไรเยอะแยะมากมายจริง